ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของอินโดนีเซีย

สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเป็นเพียงแผนสองครับ
จากว่าแผนแรกผู้ก่อเหตุต้องการโจมตี

ล่าสุดมีการออกมาเผยแพร่คลิปวงจรปิดของกลุ่มคนร้ายในช่วงของการก่อเหตุครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดขณะเกิดเหตุโจมตีใจกลางกรุงจักรต้านะครับ
ตำรวจอินโดนีเซียนำออกมาเผยแพร่ล่าสุด
จากภาพจะเห็นได้อย่างชัดเจนตั้งแต่ช่วงที่คนร้ายเริ่มก่อเหตุ
ซึ่งมีกลุ่มควันจากการระเบิดเกิดขึ้นใกล้กับร้านกาแฟสตาร์บัค
ขณะเดียวกันในช่วงอีกกี่ไม่ถึงวินาทีต่อมาก็เกิดระเบิดขึ้น
บริเวณป้อมตำรวจที่อยู่กลางสี่แยก
ซึ่งหลังจากระเบิดคนร้ายก็ยังใช้ปืนยิงไปยังฝูงชนที่กำลังแตกตื่น
และลงมาดูสถานการณ์บนท้องถนนจนเกิดความวุ่นวายอีกระลอก
ด้านพลตำรวจเอกบาโดรดินไฮตีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของอินโดนีเซีย
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษกับรอยเตอร์ส
โดยย้ำว่าเหตุโจมตีกลางกรุงจักรต้าที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา
หลังจากที่กลุ่มก่อการร้ายโจมตีในช่วงของเทศกาลคริสต์มัสและก็ปีใหม่ไม่สำเร็จ
เขายังแสดงความกังวลด้วยว่าอินโดนีเซียยังมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดเหตุรุนแรงกว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
เนื่องจากว่าในตอนนี้มีความเคลื่อนไหวของสมาชิกของกลุ่มไอซิส
ที่ไปฝึกอาวุธในตะวันออกกลางและเดินทางกลับมาเตรียมก่อเหตุในอินโดนีเซีย
ทางการอินโดนีเซียกำลังจัดหมวดหมู่ของกระบวนการก่อการร้าย
ซึ่งมีประมาณเก้ากลุ่มหลักในประเทศ
จากกระบวนการเหล่านี้สามารถสมคบคิดกันในเรื่องของการก่อเหตุร้าย
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางการอินโดนีเซียก็พบว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุโจมตีกลางกรุงจักรต้าบางคน
มีความพยายามตั้งค่ายฝึกอาวุธในป่าในจังหวัดอาเจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ว่าไม่สำเร็จครับ